ดูรถจักรยานยนต์คันนี้หน่อย
เขาบอกว่าเขาขับกลับบ้านหลังเลิกงาน

แบบนี้มันจะเป็นการพลากลูกพลากแม่ไหมเนี่ย

คือเพลงนี้มาจากในคลิปนะคะ
เขาถ่ายแล้วก็ลงเอาไว้เนาะ

ก็ดีสิเอาไปใส่ต้มแปะก๊วยกินอร่อยจังเลยทำไม

ก็รังนกราคาแพงนะ ไม่ใช่อันนี้คือรังนกจริงๆคุณดูเนี่ยรังนกพร้อมกับไข่อีกหนึ่งฟอง อ๋อ เฮ้ย
เขาเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้เขาไปไม่เป็นเหมือนกันนะคุณ
เปิดรถมาแล้วเจออย่างนี้เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วมาโพสต์บอกอย่างนี้บอกว่า

วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พอดี ชาวเน็ตหลายคนสงสัยอะ
เดี๋ยวนะต้องจอดรถเอาไว้กี่วัน
เนี่ยนกถึงจะทำรังแล้วก็ออกไข่ฟักไข่ได้ขนาดนี้

จอดตอนเช้าเลิกงานตอนเย็น
ออกมาเจอแบบนี้เลย ไม่กี่ชั่วโมง
เฮ้ยมันเป็นไปได้จริงเหรอ?
แล้วก็ยังไงคือเขาบอกที่จอดรถตรงนั้นไม่มีต้นไม้เลย
แต่ชาวเน็ตบางคนเขาก็แบบยืนยันว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนะคุณ

นกเนี่ยสามารถทำรังเสร็จได้ในวันเดียวนะ

เออดิฉันไม่รู้ไม่เคยเป็นนกไงก็ฟังมาเหมือนกัน
แต่เรื่องที่หลายคนสนใจ

สนใจคือโอ๊ยทะเบียนรถมันทำไมมันจ้าอย่างนั้น

เดี๋ยว ปิดแฟลชสิปิดแฟลช
มันใช้แสงมันแยง แสงมันแยงตา แยงตาคุณชนะ
ก็เลยหลายคนบอกว่ามาขนาดนี้แล้วทะเบียนรถจักรยานยนต์
ทะเบียนอะไรคุณพี่ เพราะว่าแสงมันสะท้อน บอกไหมบอกไหม
หนุ่มคนนี้ก็เลยคอมเมนต์ต่อไป ว่า
สั้นง่ายว่า ห้า แปด แปด สี่
นั่นคือทะเบียนรถเขานะถ้าอยากรู้ก็แค่บอกเท่านั้นเอง
ไม่ได้ไปบอกว่ามันจะมามันจะไปอะไรยังไง
จริงคือหนุ่มคนนี้เขาก็ขับรถกลับบ้านเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง
แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรกับรังนกนี้นะ